อีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ดีก็โดนพึ่งต่อยตาย

เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองสยองขนาดไหน
ที่ระยองสยองเพราะว่าอยู่ดีเนี่ยเพิ่งบินมารัวต่อย
รัวต่อยเหมือนสาดกระสุนใส่
สภาพศพเนี่ยมีแต่เหล็กในรู้จักเหล็กในนะ
พึ่งเนี่ยเวลามันจะพลีชีพมันก็ตายด้วย

แม้กระทั่งเขาเสียชีวิตแล้วมันเอาเหล็กในทิ่มที่ตาคนนะ

ผู้เคาะร้ายคือคุณสมศักดิ์สว่างจิต
นี่เหรอเหล็กใน โอ้โห เหล็กใน คือให้นึกถึงภาพเนี่ย

ฮะเหล็กในรัวไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากจมูกตาดำตาขาวตาดำหรือหู

น่าจะโดนพึ่งรุมต่อยรัวต่อยไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ตัว
และทุกตัวมันพีชีพมันต่อยขนาดนี้
และบางตัวนะฮะเข้าใจว่าคุณสมศักดิ์เสียชีวิตแล้ว

สวนปามที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เหล็กในเป็นร้อยจุดแบบนี้นะครับ
แล้วพึ่งมันดุมากไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงนะครับ
เหตุการณ์นี้และตอนเจ้าหน้าที่จะไปกู้ร่าง

มองไปไกลทำไมมันดูธมึนธมึน

ทำให้ผู้สื่อข่าวเองจะเข้าไปก็ลำบาก กู้ภัยจะเข้าเองก็ลำบากเหมือนกันฮะต้องทิ้งช่วงเวลานานพอสมควรจึงจะเข้าไปนำร่างของคุณสมศักดิ์เนี่ยออกมาได้ ทำไมถึงเป็น โอ้ยาอยาอยา ค่ะ

กระสุนรัวเหล็กในพุ่งมาหามาหาคุณสมศักดิ์เพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยไปตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าแต่หลังจากนั้นมาบ่ายสามคุณสมศักดิ์ผิดปกติยังไม่ยอมกลับบ้านสักทีนะ ฮะให้หลานไปตามหลานเลยบอกว่าอาศักดิ์ตายอยู่กลางสวนปาล์มแล้วเลยรีบมาดูแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูกู้ภัยสุดท้ายแล้วก็เจอผึ้งรัวต่อยจริงๆนะครับแต่เบื้องต้ค่ะ นคือผึ้งรัวต่อยสมมติถ้าเราเป็นเราผึ้งต่อยเราวิ่งหนีแ ต่คุณสมศักดิ์เพิ่งไปทำบายพาสหัวใจมาพอโดน้ ต่อยมันอาจจะเกิดพิษและรุนแรงมันช็อกตรงนั้นเลย อืม อืมโอค่ะ
มันก็เลยโดนเขาก็เลยโดนรัวต่อยแบบนี้นะฮะ
จนกลายเป็นเหตุการณ์สุดสยองขวัญที่เกิดขึ้นจังหวัดระยองฮะ
ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วแล้วมาโดนแบบนี้นะคะ